ไม่เป็นไรก็สู้กันใหม่วันที่หนึ่ง

เอาล่ะ มันมีเรื่องราวของคนที่เจ็บปวดแน่นอน อีกสิบกว่าวัน
แต่ว่าคนที่สมหวังเขาก็มีเหมือนกัน

ดูคนดวงดีกันหน่อยที่เขาถูกรางวัลที่หนึ่ง
เขาว่ากันว่าทั่วประเทศมีกันตั้งห้าคน นะครับ โอ้ โห
ได้กันไปคนละหน่อหกล้านใช่รางวัลที่หนึ่งเลย
ที่นี่ก่อนครับไปสมุทรปราการนะครับ
บริเวณตลาดปากน้ำอำเภอเมืองครับ
ก็มีผู้ดวงดีนะครับถูกรางวัลที่หนึ่ง
สลากินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อย
หมายเลขบอกกันอีกทีละกัน
คนที่ถูกก็คือนางวัชรินบรรพลาอายุ สี่สิบสอง ปีครับ
เป็นแม่ค้าขายสินค้ากิฟต์ช็อปและเสื้อผ้าเด็ก
ซึ่งมีเพื่อนแม่ค้าที่ทราบข่าว
โอ้โหมาร่วมแสดงความยินดีกันครับข้างเลยทีเดียว

ช่วงนี้เพื่อนเยอะ ค่ะลูกค้าก็มาเยอะนะคือมาไงมา
มาร่วมแสดงความยินดีเหรอ ผมว่าไม่น่า

ผู้สื่อข่าวก็ไปถามไงถามนางวัชริน
เธอก็เล่าว่ายึดอาชีพแม่ค้ามานานกว่าแปดปีแล้วนะครับ
แล้วเธอก็มักจะเสี่ยงโชคด้วยการซื้อสลากเป็นประจำ
แต่ว่าซื้องวดละใบเดียวเท่านั้นนะครับ
ก็ซื้อมานานแล้วล่ะโดยซื้อกับเจ้าประจำในตลาด
และเมื่อทราบว่างวดนี้ถูกรางวัลที่หนึ่งโอ้โห
อกอีแป้นจะแตก ดีใจมากและรีบโทรบอกสามีสุดที่รักเป็นคนแรกทันทีเลยนะครับรับไปเหนาะๆเลย ค่ะ
อย่างที่สองที่ต้องทำนะคะ ลงบันทึกประจำวัน นะคะ อะไรครับ

คุณลุงค่ะ คุณลุงที่ขายอยู่ข้างหน้าค่ะ เอา

จะซื้องวดวันเกิดทุกงวดอยู่แล้วใช่ไหมครับ?

เราจะเลือกเลขไหนแต่พอดีแบบตามวันเกิดตัวเองค่ะ

ฝันฝันมาก่อนอันนี้ว่าถูกหวย

ก็คงไปซื้อบ้านนะคะ เพราะว่าตอนนี้ไม่มีบ้านอยู่ บ้านอยู่

ยังไม่รู้ว่าจะทำอะไรเหมือนกันค่ะ
คงจะช่วยเหลือญาติพี่น้องเพราะว่าลำบากกันหมด

เพราะว่า ตอนนี้ก็อุปการะทั้งคนแก่ทั้งอะไรอย่างเงี้ย

เราดูแลอยู่ในความดูแลของเราอยู่แล้ว ทีนี้ก็จะได้แบบได้ดูแลเขาได้ดีกว่าเดิม โอ้โห ต้องขอแสดงความ

ดีใจ ด้วยจริงๆเลย ดิฉัน นี่นะ เซ็งมากเลย จะไป ซื้อบ้าน อือหือ ทำไม เพราะว่า ใช่ นี่พี่เขาก็ทำ

กินปากบอกว่าเข็ดแต่พอมีเลขเด็ด

ชีวิตกระชุ่มกระชวยขึ้นมาทันที
แต่นี่พี่เขาบอกว่าเขาก็อุปการะคนแก่อยู่

มาเออเพราะฉะนั้นอันนี้ อาจจะเป็นอานิสงส์ อา

ใช่คนเรามันก็ต้องมีบุญภาวาสนาส่งนะ

เลขวันเกิดเขาใช่ไหมคนจะถูกก็ถูกไม่ได้มีคนนี้คนเดียวเดี๋ยวจะพาไปอีก
มีอีกที่หนึ่งครับคุณผู้ชมครับที่อำเภอท่ายางจังหวัดเพชรชบุรีนะครับ
มีผู้ดวงดีถูกรางวัลที่หนึ่งเช่นกันคือนางประกอบมรกฏอายุหกสิบห้าปี
เป็นแม่ค้าขายผัดไทยในตลาดท่าน้ำข้ามพบครับ
ซึ่งนางนุสราใหญ่ประเสริฐลูกสาวของนางประกอบผู้นำสลากของคุณแม่เนี่ยนะ
ไปแจ้งลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานพร้อมกับเล่าว่าคุณแม่เป็นคนใจบุญสุนทาน
นี่ไงอย่างที่คุณนิวนาวบอกไทยใจบุญสุนทานมันทำบุญทำทาน

แล้วก็คุณแม่เนี่ยยังหมั่นทำบุญตักบาทเป็นประจำ
งวดนี้คุณแม่เขาตั้งใจซื้อเลขท้ายหกหนึ่งกับหนึ่งหก
แต่เมื่อตรวจผลสลากจึงทราบว่าถูกรางวัลที่หนึ่งซะเลย
เก้าหนึ่งหนึ่งหก ถูกหมดเลยค่ะหกหลัก
โอ้โหตอนแรกนี่หวังว่าแค่เลขท้าย ก็พอ เอ สองตัวก็ดีใจละ
เท่านั้นไม่พอครับที่อีสานก็มีถูกเหมือนกัน
คนดวงเฮงอีกหนึ่งคนนะครับในพื้นที่อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรำ
ก็ทราบชื่อคือนางทวินซองประโคนอายุ ห้าสิบสี่ ปีครับ
เป็นชาวตำบลนิคมแต่เมื่อผู้สื่อข่าวนะครับ
เดินทางไปที่บ้านพักของนางทวินเนี่ยนะเงียบกริบเลยครับ
ไม่พบไม่พบตัวมีเพียงญาติพี่น้องและเพื่อนบ้าน
ที่ทราบข่าวทยอยเดินทางมาร่วมแสดงความยินดีเท่านั้น

ไม่ได้หนีเขาบอกว่าก็ถูกรางวัล
เพราะฉะนั้นก็ไปขึ้นรางวัลที่กรุงเทพมันเลยไง
คือเพื่อนก็กล่าวว่ามาแสดงความยินดีแหละแต่มาถึง ไม่อยู่

เขาเรียกว่าเพื่อนก็เลยเงิบเลยไหม
ไม่ได้หนีไม่ได้หนีเออไปขึ้นเงินเฉย

นะคะ อยากเป็นเพื่อนด้วยจังเลย เขาบอกเพื่อนเยอะแหละ เออ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยว add friend เป็นเฟซในเฟซในเฟซบุ๊กเอาไหม
ขอไลน์หน่อย ขอไลน์ขอเฟซบุ๊กกัน
เอาล่ะคุณผู้ชมไปดูอีกที่หนึ่งไหม

ที่นี่ครับยังมีนะครับที่จังหวัดอุบลราชธานี
มีผู้ถูกรางวัลที่หนึ่งจำนวนสองคนนะครับ ค่ะ
ได้แก่นางนัทธวัลพรมประดิษฐ์อายุ ห้าสิบสี่ ปี

ซึ่งก็ตั้งใจแหละครับว่าจะเก็บเงินรางวัล
เอาไว้เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานนั่นเอง
ส่วนอีกคนครับคือชายสูงวัยที่แจ้งลงบันทึกประจำวันไว้
ที่สถานีตำรวจภูทรพิบูลมังสาหาร
แต่เจ้าตัวเนี่ยประสงค์จะเปิดเผยข้อมูล
ไม่ประสงค์นะครับที่จะเปิดเผยข้อมูลใดๆนั่นเอง อืม
มีคุณผู้ชมทางบ้านส่งข้อความมาว่า

แต่ไม่เป็นไรสบาย ก็ต้องคิดอย่างนั้นแหม ช่วยรัฐบาล
เราก็ช่วยรัฐบาลนะ งวดหน้าเดี๋ยวช่วยรัฐบาลกันใหม่
อย่างที่เคยบอกไว้เมื่อวานนะชีวิตยังมีงวดหน้าเสมอ
เออสู้กัน ต่อไป เป็นกำลังใจให้ สู้ ต่อไปทาเคชิ ค่ะ ใช่ ครับเป็น กำลังใจเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับ ค่ะ